เป็นแฟนกันเป็นแฟนกันผู้ชายง้อผู้หญิงต้องเอาอะไรไป

นี่โรแมนติกหน่อยเอาดอกไม้ไป
ถ้าผู้ชายบางคนบอกว่าฉันซื้อของไปฉันรู้ว่าแฟนชอบเป๋าหลุย
ซื้อหรือบางคนเอาตังค์ไปง้อ

อืม

ก็คนขับรถตุ๊กแหละมาง้อแฟนที่โรงงานนี้
ยิงแล้วยิงแล้วไปเนี่ยยิงตั้งสี่นัดอะ

โอ้โหกล้องวงจรปิดหน้าโรงงานครับจับภาพรถสำล้อฮะ
ขี่ผ่านประตูหน้าไปฟับเลี้ยวซ้ายไปเลย
พนักงานผู้หญิงตะโกนบอกรอพอรอพอจับไว้จับไว้ไม่ทันซะแล้วล่ะ
คนขี่รถตุ๊กนะเนี่ยผ่านไปแล้วเหตุเกิดโรงงานแห่งหนึ่งนะครับ
ซอยสุขุมวิทหกสิบเก้าเกือบบ่ายโมงเมื่อวานนี้สำหรับรถตุ๊กในขี่หนีไป
คนขับคือนายสวาสตร์อบพิรมอายุสามสิบหกปีนะครับ
มาถึงก็ใช้ปืนขนาดจุดสามแปดครับยิงใส่นางสาวกรนิพาอายุสามสิบแปดปี
พนักงานโรงงานนะครับ ยิงสี่นัดเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสดูสภาพดิ
โอ้เลือดเต็มเลยนะครับทางโรงงานก็แจ้งตำรวจสนคลองตันนะครับ
ให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุรอปภรอปภ.
เมื่อกี้อยู่หน้าโรงงานเล่าบอกว่าโอ๊ยในสวาสตร์เนี่ยมาหลายครั้งแล้ว
นะเคยมาง้อผู้บาดเจ็บเนี่ยสามสี่ครั้งแล้วแต่คนเจ็บไม่ใจอ่อนไง
ก่อนเกิดเหตุจู่นะครับก็ขี่รถเลี้ยวพลวดเข้ามาแล้วตรงไปหาคนเจ็บเลย
แล้วยิงเลยครับนะผมก็พยายามจะปิดประตูแล้วปิดไม่ทัน
แล้วก็เห็นคนก่อเหตุเนี่ยถือปืนอยู่ด้วยเบื้องต้นนะครับ
เจ้าหน้าที่พบหลักฐานว่ารถตุ๊กคันนี้นะครับก็ตอนเกิดเหตุใหม่ใหม่นะ
ก็เลี้ยวไปทางไหนเลี้ยวไปทางซอยปรีดีพนมยงค์ตำรวจใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครับ
ติดตามไปติดตามไปไปจับนายสวาสตร์ได้ที่ห้องพักย่านอินธรรมระนะครับ
แล้วก็ของกลางเป็นปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกนะแล้วก็มีปลอกกระสุนนะครับ
แล้วก็รถตุ๊กที่ใช้ก่อเหตุจอดอยู่ใกล้หอนี่แหละ
สอบสวนเขาสารภาพบอกว่าผมไม่พอใจอะ ไม่พอใจอะ
แฟนเนี่ยโอเคบอกเลิกกันนะแล้วจะไปคบกับคนอื่น
คบกับผมมาตั้งสี่ปีกว่านะเยื่อมันไม่มีใยเลยไง
เขาว่าแบบนี้นะแล้วผมยังเห็นอะ เห็นรูปแฟนอดีตแฟนผมอะ
กับแฟนใหม่ในติ๊กต๊อกอะ มัน เจ็บอะมันเจ็บ โอ้โหบาดใจ บาดตา
แล้วมีข้อความด้วยนะมีข้อความด้วยมีข้อความสื่อถึงผมหรือเปล่า
ไม่รู้บอกผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะโอ้โหนี่แหละครับ
เขาบอกว่าผมก็เลยไปแล้วพกปืนไงพี่
พอพกปืนไปใจมันใหญ่นะพี่ใจมันใหญ่
ต้องการอยากมีใหม่ รู้อยู่ ครับ
นี้ครับผม เออเขามีผู้ชายคนอื่นเขาให้ผมแบบ อืมคือเขาอยากไปมีผู้ชายคนอื่นเหรอ

ไม่ได้เลิกกันนะครับ วันนี้นี่คือตั้งใจจะไปยิงเขาเลยใช่ไหมเตรียม

ตำรวจแจ้งเขาหาพยายามฆ่าสิครับพี่
โอ้โหแล้วความผิดตามพรบออาวุธปืน

พอพี่มีปืนแล้วพี่ใจใหญ่แล้วพี่ทำไปแบบขาดสติ
แฟนก็ไม่ได้กลับมาแล้วพี่โดนพยายามฆ่าอีก
เนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาจะส่งฝากขังต่อสารตามขั้นตอนนะครับ
ก็ส่วนพี่ผู้หญิง พ้นขีดอันตรายแล้วนะ นะครับ ครับ อ๋อ ค่ะ